คนล่าสุดของประเทศไทยอย่างแน็ตอนิพร
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เธอกำลังเร่งฝึกฝนฝึกปลือ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์สำหรับการเดินแบบอยู่ค่ะคุณ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าเป็นการสารฝันแบบที่สาวในประเทศไทย
และเราสองคนอยากจะทำมากๆเลยนั่นก็ คือการติดปีกมากค่ะ
อยู่ในช่วงของการฝึกปลือฝีมือการเดินแบบสั่งสมประสบการณ์
เพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานก่อนจะติดปีก
บินไปร่วมงานกับค่ายนางแบบชื่อดังของสหรัฐอเมริกา
ตามความฝันของมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์คนล่าสุด
อย่างแน็ตอนิพรที่เผยว่าตอนนี้
มีงานเดินแบบที่ประเทศไทยติดต่อเข้ามามากขึ้น
และตัวเองก็พยายามฝึกฝนฝีมือ
และตั้งใจทำงานทุกชิ้นออกมาอย่างดีที่สุด

ที่จะโกอินเตอร์ไปร่วมงานกับต่างประเทศลงไปง่าย
แม้จะทราบดีว่าจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างยาก
และอาจไม่เป็นที่รู้จักเท่าในบ้านเรา
แต่ก็ยืนยันจะเดินหน้าอย่างมุ่งมั่น
เนื่องจากไม่อยากปล่อยโอกาสให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์
และไม่อยากมานั่งเสียดายทีหลังค่ะ

มีโอกาสได้ถ่ายกับหนังสือชั้นนำของไทย
แล้วก็ของหนังสือหัวนอกเยอะ

เราไปแคสก็อาจจะไม่ต้องใช้พอร์ตเยอะ

กำลังใจก็มีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันเหมือนเป็นการฝึกเราในทุกวันด้วย

ตอนนั้นอายุยี่สิบเอ็ดทำไมฉันไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปอยู่ที่นู่นถ้าเราได้แบบมีโอกาส cast งานบ่อยๆแล้วเรามีโอกาสได้ได้งานถ้าเรายิ่งถ้าเรา cast งานแล้วก็ได้ได้แบรนด์ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมีอาจจะมีคนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ